ดูเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน

เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยไปน่านเนี่ย
จะรู้ว่าน่านเป็นเมืองที่สงบ
คนเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายนะคะ

มันมีเหตุการณ์รถหรูสักประมาณนับแล้วก็สามสิบคันค่ะ
ขับฝ่าไฟแดงนะคะแล้วก็มีสองคันเนี่ยไปกันรถให้คันอื่นเนี่ย

ส่วนคันอื่นเขาก็จอดติดอยู่แบบนั้นนะคะ
ก็เห็นกับตัวพอสมควรนะคุณผู้ชม
เอาไปได้ไหลเลยกลุ่มตัวเอง
กลุ่มตัวเองไปแบบนี้คนอื่นจะติดจะอยู่ยังไง
แงกอยู่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ
นี่เป็นภาพที่มีคนถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์
นำคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นที่ชื่อว่า
มาน่านคุณจะขับอย่างไรก็ได้งั้นหรือ
อันนี้เป็นการตั้งคำถามจากคนที่โพสต์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกวัดศรีพันต้นตำบลในเวียง
อำเภอเมืองจังหวัดน่านเมื่อสักครู่ก็คือตามภาพเลย
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราแคปมาให้ดูนะคะ
ว่าชาวเน็ตเขาวิจารณ์กันยับเลย
เขาแสดงความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ส่วนใหญ่ก็มาต่อว่ากลุ่มคนที่ขับรถหรูบอกว่า
ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะว่าการกระทำดังกล่าว
หนึ่งนอกจากจะผิดกฎจราจรแล้วนะคะ
ยังเป็นการสร้างความวุ่นวายให้กับประชาชนในท้องที่
ชาวจังหวัดน่านที่เขาก็อยู่กันอย่างเรียบง่าย
อยู่กันอย่างสงบแต่คุณมาทำแบบนี้เนี่ยคือมันก็ผิด วิถีของเขาอะนะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวค่ะเข้าไปสอบปากคำ
สอบถามเจ้าของเฟซบุ๊คลายดังกล่าว
ทราบว่ากลุ่มรถหรูเนี่ยเกือบสามสิบคันได้ขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดง
บริเวณสี่แยกวัดศรีพันต้นเพื่อเข้าสู่ตัวเมืองน่าน
ขณะนั้นมีรถคันอื่นเขาก็จอดรอสัญญาณไฟแดงนะ
แต่พวกนี้ค่ะเขาเป็นพวกประเภทรอไม่ได้ค่ะ
ก็เลยมีสองคันมากันไว้ให้เพื่อนตัวเองได้ไป
ส่วนประชาชนชาวบ้านในท้องที่
จะติดยังไงจะอยู่ยังไงเขาก็ไม่สนใจ
สั่งการให้พันธ์ตำรวจเอกอัครภูมิชนะใหญ่
เป็นผู้กำกับสพเมืองน่าน
เทศตำรวจภูทรจังหวัดน่านบริเวณสี่แยกที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้น คุณผู้ชมค่ะ ยังไงคะ
ตำรวจไปพบรถหรูที่ขับฝ่าแยกไฟแดงยี่สิบเจ็ดคัน
แต่ในจำนวนดังกล่าวมีสองคันขับไปขวางปิดกั้นการจราจร
อยู่ที่บริเวณกลางสี่แยกจากนั้นมีชุดสืบสวนพร้อมกับสายตรวจจราจร
ตำรวจสพเมืองน่านเนี่ยนะคะก็นำกำลังลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจสอบหาคนขับรถหรูก่อนจะทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองน่านจึงเข้าไปชี้แจงว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ย
มันเป็นการกระทำความผิดนะพร้อมกับเชิญตัว เชิญตัวมารับทราบข้อกล่าวหา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพรบจราจรทางบกต่อไปค่ะ
ผู้การของจังหวัดน่านบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ย จะแจ้งให้คนขับได้รับทราบข้อกล่าวหา
พบว่ามีผู้กระทำผิดสิบสามราย
จากรถที่ขับผ่านสี่แยก ยี่สิบเจ็ด คัน
ถูกแจ้งข้อหาคือฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรสีแดง
ถูกปรับเป็นเงินรายละห้าร้อยบาท
และในจำนวน สิบสาม รายนะคะ มี สอง รายถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คือขับรถในลักษณะกีดขวางการจราจร
ถูกปรับเพิ่มเติมอีกรายละ หนึ่งพัน บาท
ส่วนที่เหลืออีกสิบสี่คันเป็นช่วงโอ้โห จังหวะดีค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงไฟเขียวพอดี ผ่านพอดีค่ะ ผ่านพอดี
ก็ได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะ
สำหรับกลุ่มรถหรูเนี่ยนะคะทราบว่าเดินทางมาจากหลายจังหวัด
เขานัดรวมตัวกันเดินทางมาจากการทำบุญ
และท่องเที่ยวในหลายจังหวัดทางภาคเหนือ
ซึ่งทางกลุ่มรถหรูเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยนะคะได้ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะชาวจังหวัดน่านนะคะที่ทำให้ไม่สบายอกไม่สบายใจ
ล่าสุดทั้งหมดเดินทางออกจากพื้นที่จังหวัดน่านแล้วนะคะ
โดนปรับสูงสุดห้าร้อยบวกหนึ่งพันพันห้าอ่า
ก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้พฤติกรรมดังกล่าวได้หรือเปล่า
ทุกคนในสังคมมีค่าเท่ากัน